ที่สาลาข้างเมนเผาศพคนตายในป่าช้าเก่าแบบเป็นสิบปีอะค่ะ

ใช่ค่ะที่บ้านสำโรงหมู่สามค่ะเป็นสถานที่กักตัวสำหรับกลุ่มเสี่ยงค่ะ
ทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะที่วัดศรีสุดาวันบ้านสำโรงค่ะ
ได้พบกับพระอาจารย์สมบัติมหานามพระที่วัดนะคะหลวงพ่อท่านก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าคณะกรรมการมหารือว่าจะขอใช้สาลาที่พักศพคนตาย อยู่ใกล้กับเมน
ทำเป็นสถานที่กักตัวสำหรับผู้ติดโควิดสิบเก้าได้ไหม
คือเขาจะต้องมีการกักตัวสิบสี่วันหลังจากหายป่วยอะค่ะ
เป็นสถานที่สำหรับคนที่ป่วยรักษาหายแล้วแล้วต้องกักตัวต่อสิบสี่วันแล้วก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
ไม่กล้ากลับไปบ้านกลัวว่าจะไปแพร่เชื้ออะไรคนอื่นให้ใช้ตรงนี้ได้ไหม
ทางวัดอนุญาตนะคะ ทางวัดอนุญาตก็เลยร่วมกันช่วยกันสร้างเป็นสถานที่กักตัว ครับ
หลวงพ่อท่านเลยบอกว่าญาติโยมไม่ต้องกลัว

หลวงพ่อท่านบอกไม่ต้องกลัวพระก็อยู่กันเต็มวัดจะกลัวอะไร

คือเมื่อก่อนเนี่ยที่พักสงฆ์ป่าช้าบ้านสำโรงเนี่ยเป็นป่าช้าเก่าสิบกว่าปีแล้ว
แต่การเผาศพเนี่ยในสมัยก่อนก็เป็นกองฟอนเนาะ
ก่อไฟแล้วก็จุดไฟเผา
ทุกปีในวันเข้าพรรษาจะมีการทำบุญ
ให้กับวิญญาณเหล่านี้เป็นปกติทุกปีอยู่แล้ว
ดังนั้นเขาก็ทำบุญให้อยู่แล้วไงคะ
ให้กับวิญญาณทุกปีอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
สถานที่ตรงนี้เพิ่งสร้างเสร็จได้เจ็ดวัน
ถามว่ามีใครมากักตัวบ้างหรือยัง

ยัง ยังไม่มีค่ะทีนี้ค่ะผู้ใหญ่บ้านสำโรงค่ะ ยังนะ
ผู้ใหญ่คานอายุห้าสิบแปดผู้ใหญ่บอกว่าสถานที่ตรงนี้มันเหมาะสมนะ
ถามว่าเหมาะสมยังไงสงบมาก ห่างจากหมู่บ้านห่างจากชุมชน

ถามว่ามีผู้ติดเชื้อที่นี่มากน้อยขนาดไหน
ผู้ใหญ่บอกว่าคือได้ข้อมูลมาว่าจะมีคนที่ติดเชื้อที่ภูมิลำเนาอยู่ในหมู่บ้านสำโรงเนี่ย

ทีนี้สิบเอ็ดรายนี้พอหายแล้วก็จะต้องกักตัว
หมายความว่าสิบเอ็ดรายนี้ต้องมาที่นี่แหละที่สาราพักศพตรงนี้แหละ
ทีนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามผู้ใหญ่นะคะว่า
แล้วมีคนมากักตัวกันบ้างหรือยัง
ผู้ใหญ่บอกว่ายังยังไม่มีสักคนเลยค่ะยังนะคะ
ทางวัดก็พร้อมนะคะที่จะใช้สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่กักตัวนะคะ
ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะถึงแม้จะมีการแชร์ไปในโลกโซเชียล
แล้วก็คนก็อาจจะกังวลนะคะผู้ใหญ่บ้านบอกไม่เปลี่ยนสถานที่
พระท่านบอกว่าไม่ต้องกลัวพระอยู่เยอะแยะจะกลัวทำไม
ยังไม่มีใครถูกส่งมา ยังค่ะยังค่ะ
ดูตัวเลขโควิดสิบเก้าวันนี้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นอีกวันหนึ่งที่ตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะ
วันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ราย นิวไฮก็ยังอยู่นะครับ
เสียชีวิตวันนี้แปดสิบเจ็ดศพนะครับท่านผู้ชมครับ
ตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อวันนี้เนี่ย
แล้วยังรักษาอยู่ในระบบโรงพยาบาลเนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าสิบเจ็ด ราย
อาการหนัก สี่พันสองร้อย ยังใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ถ้าไปดูเจ็ดวันย้อนหลังจะพบว่าตัวเลขเราแตะหลักหมื่นทุกวัน
ค่ะ นะฮะท่านผู้ชมครับ ตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อนะครับ
ขณะเดียวกันผู้ที่เสียชีวิตตัวเลขนี้ก็อย่างน้อยก็แปดสิบกว่าไปถึงร้อยกว่านะครับ
วันนี้ก็แปดสิบเจ็ดศพนะครับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าในไทยขณะนี้
ฉีดไปแล้วรวมทั้งหมด สิบห้าล้านเก้าแสนโดสเกือบจะสิบหกล้านโดสแล้ว
แต่ว่าเป็นเข็มแรกเนี่ยสิบสองล้านโดสนะฮะเข็มที่สองเนี่ยสามล้านโดสนะครับ
ที่เหลือก็ต้องไล่ฉีดกันต่อไปนะฮะเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้เร็วที่สุดนะครับ